ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงดีกว่าคุณผู้ชมที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยร้องห่มร้องไห้แทบจะขาดใจเลยค่ะ

เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสาม หมู่หนึ่งค่ะบ้านโบราณหลวง
อยู่ในตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นเลยพบกับเพลิง
กำลังโหมไหม้บ้านไม้ยกพื้นสูง
โหมไหม้อย่างรุนแรงเลยเรียกได้ว่าวอดทั้งหลังนะคะ
เพราะว่ามันกำลังลุกลามไปไหม้ที่ยุ้งข้าว
แล้วก็บ้านข้างเคียงอีกสองหลังด้วยกัน

เร่งระดมฉีดน้ำสกัดนะคะใช้เวลาไปกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
เหลือเอาไว้เพียงแค่เสาไม้ที่ไหม้ดำเป็นตอตะโกแบบนี้
ส่วนยุ้งข้าวด้านข้างค่ะแล้วก็บ้านด้านข้าง
ถูกไฟลามไหม้เสียหายไปบางส่วนนะคะ
นายกาหลงแสนเขียววงอายุหกสิบเก้าปีเพื่อนบ้านนะ
คุณลุงเพื่อนบ้านนี้เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
ลุงได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดดังขึ้น
แล้วสักพักก็มีกลุ่มควันโอ้โหไหม้ขึ้นมาบริเวณบ้านดังกล่าวแบบนี้เลย
ก็เลยวิ่งค่ะลุงบอกว่าวิ่งไปบอกเจ้าของบ้าน
ซึ่งกำลังทำบุญเนื่องในวันออกพรรษา
อยู่ที่สาราวัดโบราณหลวงเจ้าของบ้านไม่อยู่ค่ะ
ก็ลุงเจอลุงก็เลยรีบวิ่งไปบอกเจ้าของบ้าน
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการดับไฟทันที
ทางด้านนางผวนโพรอดอายุหกสิบปี
เจ้าของบ้านคนนี้คุณค่ะดูสิ
นั่งกอดกับเด็กหญิงการ์ตูนเนี่ยหลานสาววัยหกขวบ
ร้องไห้ร้องห่มคร่ำครวนด้วยความโศกเศร้า
สงสารมากโอ้โหตายตายตายจะขาดใจอะปริ่มจะขาดใจเลย
คือเธอบอกว่าบ้านหลังนี้อาศัยกันอยู่สามคน
ก็คือตัวเธอเองเนาะน้องการ์ตูนหลานสาว
แล้วก็นายจนสุภาวงศ์อายุหกสิบห้าปีที่เป็นพี่ชาย
พอเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าบ้านไฟไหม้

เพลิงกำลังไหม้บ้านของตัวเองแบบรุนแรงมาก
เพื่อนบ้านก็ช่วยกันนะช่วยกันนำน้ำมาดับไฟ
แต่มันไม่ทันนะคะคุณรถดับเพลิงก็มาช่วยนะคะ
แต่ สภาพอย่างที่เห็นนะคุณมันไม่ทันการเนอะ
เหลืออะไรแล้วไม่เหลือเลยอะสุดท้ายค่ะบ้านก็วอดนะคะ
วอดไปต่อหน้าต่อตา
ไม่สามารถเอาอะไรออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว
เอกสารต่างพร้อมกับเงินสดอีกกว่าสองหมื่นบาท
เก็บหอมรอมริบเอาไว้ในบ้าน
มันวอดไปกับกองเพลิงหมดเลยค่ะคุณ
เจ้าของบ้านโอ้โหร้องไห้ไปเนอะ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เกิดมาจนนะนะก็ยังมาจนซ้ำอีก

เพื่อนบ้านก็ต้องคอยปลอบโยนกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ

สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะ
เนื่องจากว่าสายปลั๊กไฟภายในบ้านเนี่ย
ก็ใช้งานมานานกว่าสี่สิบปีแล้วนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาทค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะประสาน
เจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์หลักฐานให้เข้ามาตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุในการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปนะคุณผู้ชม

ใจหายอยู่เหมือนกันนะ เขาถึงบอกไงขโมยขึ้นบ้านสิบครั้ง
มันไม่เท่าไฟไหม้บ้านครั้งเดียวแต่อย่างน้อย
คุณป้าและครอบครัวยังเหลือ ยังเหลือชีวิตเอาไว้สร้างคุณงามความดี ปลอดภัยนะ
แล้วก็ทำมาหากินกันต่อไปเป็นกำลังใจให้จริงเลยนะคะคุณผู้ชม